ส่วนนี้รอจัดการเหตุการณ์ต่อไปนี้จัดการแล้วนะคะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้เขามีปัญหามาก่อนละสองครั้งนะคะ
ก็คือในช่วงที่เขาจะเดินทางอยู่บนท้องถนนขี่รถจักรยานยนต์เจอกัน
มีการเขม่นกันแล้วหนึ่งครั้งแล้วก็ไปที่ตีกันจริงจริงอะนะ
ก็คือจุดที่เป็นร้านหมูกระทะและหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มาเจอกันอีกครั้ง
ที่โรงพยาบาลอีกขออภัยนะคะเล่นกันอีกในโรงพยาบาล
ตำรวจก็เข้ามาระงับเหตุเห็นไหมคะเจ้าหน้าที่พยาบาลยังทำงานกันอยู่เลยเนี่ยนะคะ
อ้าวตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวทั้งสองกลุ่มได้แล้ว
เบื้องต้นเนี่ยนะคะได้มาประมาณสิบสี่คนด้วยกันค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะตำรวจสพเมืองเพชรบุรีเชิญตัวคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
ให้สอบปากคำเพิ่มเติมนี้นะคะพร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหา
ทำให้บรรยากาศที่โรงพักนี่คือโรงพักนะ
บรรดายาดของกลุ่มวัยรุ่นที่ถูกแทงก็มาสังเกตการณ์เป็นจำนวนมาก
บางคนต้องโผล่เข้ากอดกันเลยนะเพราะต้องถูกดำเนินคดี
คำว่าถูกดำเนินคดีและบางคนอายุเกินสิบแปดแล้ว
ไปไหนต่อคะไปเรือนจำไงคะถ้าเยาวชนไปไหนไปสถานพินิษฐ์
ก่อนหน้านั้นนะคะทีมข่าวได้มีโอกาสพูดคุยกับนายนุกูลอายุสิบเจ็ดปี
นายนุกูลเนี่ยเป็นน้องชายของนายประกายฟ้า
นายประกายฟ้าเป็นคนที่ถูกแทงจนได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้
เป็นคนที่บาดเจ็บหลักๆเลยนะคะของเหตุการณ์นี้ เขาเล่าแบบนี้ค่ะขณะเกิดเหตุพวกเขามากินหมูกระ
กันหกคนพี่น้องจู่นะคะกลุ่มคู่อริซึ่งเป็นเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปี
ขี่รถจักรยานยนต์มากันสองคนมาหาเรื่องเขาก่อนจะชักมีดใส่
พี่ชายเห็นแบบนั้นก็เลยปาแก้วกลับไปก่อนที่ทั้งคู่จะขี่รถจักรยานยนต์ไปตามพวกมา
สิบนาทีไปตามพวกมากลับมาทีนี้มีเรื่องกันใหญ่โตเลยที่ร้านหมูกระทะ
นายนุกูลให้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้นะคะบอกว่านายประกายฟ้าพี่ชายที่ถูกแทงครั้งล่าสุด
เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเคยถูกลอบยิงมาแล้วด้วย
และเป็นคู่อริกลุ่มนี้แหละกลุ่มเดียวกันนี่แหละที่มาทะเลาะกันอีกครั้งที่ร้านหมูกระทะ
ถามว่าเดือนมกราคมทำไมถูกลอบยิงเพราะว่าพี่ชายไปจีบผู้หญิงซึ่งอยู่หมู่บ้านเดียวกับกลุ่มคู่อรินี่แหละ
มกราคมนับจนถึงเนี่ยจะปลายปีอยู่แล้วมีเรื่องกันมาตลอด
แล้วมาถูกแทงเนี่ยนะคะช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง
ส่วนเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลค่ะน้องชายของคนที่ถูกแทงยืนยันว่ากลุ่มตัวเองไม่ได้เริ่มก่อน
ก็กลุ่มเขาเนี่ยไปรักษาตัวเพราะว่าถูกแทงใช่ไหมคะถูกตีหัวเนี่ยได้รับบาดเจ็บ
แต่คู่กรณีเมื่อเห็นว่ากลุ่มของเขาอยู่ที่โรงพยาบาลอ้าว นี่มันกลุ่มที่หมูกระทะเนี่ย
โดนอีกสักรอบละมั้งก็เลยเข้ามาตะลุมบอลจนเป็นภาพตามกล้องวงจรปิดนี่แหละ
นี่คือข้อมูลชุดนี้นะคะได้จากกลุ่มที่ถูกแทงก็คือไปพูดคุยกับน้องชายของคนที่ถูกแทง
ทีนี้มาฟังข้อมูลจากมือแทงกันบ้าง เป็นเยาวชนชายอายุ สิบเจ็ด ปี
เขายืนยันนะคะยืนยันบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะไปหาเรื่องอีกฝ่าย
แต่ถูกท้าทายระหว่างที่ขี่รถจักรยานยนต์และไปเจอกันโดยบังเอิญ
ก่อนที่จะไปเจอกันอีกครั้งที่ร้านหมูกระทะนะทีนี้ค่ะช่วงที่เจอกันตอนแรกเนี่ย
เอาท้าทายกันก็ไม่ได้คิดอะไรแต่มันเริ่ม มีความขุ่นหมองในใจแล้ว
ทีนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปที่ร้านหมูกระทะ
ยังไม่ทันได้เข้าไปกินเลยเขาบอกว่าจังหวะที่ตั้งขาตั้งอยู่หน้าร้าน
นายประกายฟ้าคนที่ถูกแทงได้รับบาดเจ็บเครื่องแก้วมาเลยมาโดนหัวเขา ครับ
เขาก็เลยเอ้าอันตรายแล้วสิ ใช่อันตรายแล้วสิ เขาก็หัวแตกไง
ก็ต้องขี่รถจักรยานยนต์หนีไปกับเพื่อนแต่ทีนี้ไม่ได้หนีไปเลยไงคะ
หนีไปที่ใต้สะพานข้ามคลองเพราะตรงนั้นมันมีมีดอยู่
เขาซ่อนไว้ เขาก็เลยไปเอามีดที่ซ่อนไว้ที่ใต้สะพาน
พกติดตัวไว้แล้วกลับมาที่ร้านหมูกระทะอีกครั้ง
แต่มันก็บ่งบอกนะว่าคุณจงใจกลับมาก่อเหตุเนี่ยนะคะ
กลับมาที่ร้านอีกครั้งเท่านั้นแหละเกิดเหตุชุนละมุนวุ่นวายกันขึ้น
และตัวเขาแทงนายประกายฟ้าแต่อ้างว่าเป็นการป้องกันตัว
เพราะนายประกายฟ้าคว่างแก้วใส่เขาก่อน
อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องของคดีมาดูกันหน่อยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกรณกรประคองศรีผู้กำกับการสภ.เมืองเพชรชบุรีค่ะ
เปิดเผยว่า ตอนนี้ติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาแบ่งทั้งสองกลุ่มได้แล้วนะ
สิบสี่คนโดยประมาณแยกเป็นสามข้อกล่าวหาแบบนี้
ข้อหาที่หนึ่งนะคะจุดเกิดเหตุเขานับที่ร้านหมูกระทะนะ
ตรงนั้นตั้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่ามีผู้ต้องหาสามราย
ข้อหาที่สองค่ะเกิดขึ้นในสถานที่ราชการคือโรงพยาบาลในจังหวัดเพชรชบุรี
ข้อหานี้คือร่วมกันทำร้ายร่างกายควบคุมผู้ต้องหาสิบสองราย
ข้อหาที่สามนะคะก็เกิดขึ้นที่โรงพยาบาล
คือข้อหาร่วมกันบุกรุกสถานที่ราชการในช่วงเวลากลางคืน
ทั้งสองกลุ่มเขาเคยก่อเหตุทะเลาะวิวาดกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วก็มีปัญหากันมานานแล้วอย่างที่เล่าให้ฟังไปนะคะ
นายประกายฟ้าคนที่ได้รับบาดเจ็บไปจีบสาว
ในหมู่บ้านของมือแทงตั้งแต่เดือนมกราคม
แล้วก็ก่อเหตุทะเลาวิวาสกันมาตลอด
สุดท้ายคนที่เสียใจก็คือครอบครัวแหละ